แต่เรื่องราวเมื่อวานที่เขามีงานเปิดตัวหนังนี่
เจ็ด เมื่อวานนี้รอบกาล่าพระองค์พระเอกในเรื่องก็หล่อแหละ
แต่คนที่ไปงานดิฉันแบบกรี๊ดจะละลายตายหน้าเวที

มาด้วย หล่อมากเท่มาก
คือเมื่อวานนี้ใครที่ไปใครที่ไปห้างเนี่ยเมื่อวานเขาจัดตรงไหนนะ

ห้างแตกแล้วฉันน่ะคือกำลังนอนฉีดสิวอยู่ที่คลินิก

นักงานบอกว่าหมากปรินมาค่ะคุณเชอรี่

เรียกว่าใกล้วันวิวาเป็นเจ้าบ่าวเต็มทีแล้วคุณผู้ชม
หมากเนี่ยหล่อดูดีสดใสขึ้นเยอะเลย
หมากก็บอกว่าดูแลตัวเองมากขึ้นออกกำลังกายค่ะ
ส่วนความพร้อมของงานแต่งที่อิตาลี แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
จนบางทีว่าที่เจ้าสาวคิมเบอร์รี่เครียดเหมือนกัน

บ่าวเจ้าสาวก็กลัวจะขาดตกบกพร่องอะไร
นี้ก็ถูกแซวไปถึงงบประมาณในการจัดงานนะคะ
บอกว่ามันบานไปขนาดไหนแล้วเนี่ยงบประมาณนะ
หมากบอกว่าพี่งานนี้เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน
แต่ยังไงก็แล้วแต่เรามันแต่งงานครั้งเดียว
ให้มันสมบูรณ์แบบที่สุดตามที่เจ้าสาวต้องการ

ยังไม่มีแพลนจะจดทะเบียนสมรสเนาะ
หลายคนก็ถามว่าจะจดไม่จดยังไง มี plan แค่ว่าอีกกี่ปีจะมีสมาชิกใหม่ค่ะ อุ้ยข้ามไปเลย Time zone ของเรามันต่างกันด้วยแบบไปคุยกับตรงนู้นนะครับ ผมก็ปล่อยเวลาเขาเต็มที่ก็ค่อนข้างเครียดอยู่

ก็พาไปกินอะไรอร่อยตลอดนะ
แล้วก็อยากทำอะไรก็ทำหมดเลย

ที่ไทยว่าจะยกเลิกแล้วเนี่ย หมด ทำไมหมดเหรอ

ก็จะได้จะได้สบายใจด้วยทั้งคู่
งานที่ไทยจริงเราไม่ค่อยได้ทำอะไรมาก
เพราะว่าเราบอกคอนเซ็ปต์ของที่เราอยากได้ไปหมดแล้ว
น้องชอบอะไรน้องชอบดอกไม้

เอาจริงตอนนี้ยังเรายังอยากจะใช้นามสกุลของตัวเองอยู่
แพลนแค่ว่าอีกกี่ปีดีนะ
เราจะรับสมาชิกใหม่เข้ามาเมื่อไหร่ดีนะ
บ้านเราก็ยังไม่เสร็จอะไรอย่างนี้

ข้ามขั้นไปโฟกัสเรื่องลูกแล้วจ้า

ด้วยว่าดีใจกับเพื่อนรักด้วยนะ

เตรียมเป็นว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวคู่ต่อไปกัน
แล้วแล้วก็รับเขินด้วยค่ะเรื่องที่แฟนเนี่ยแชร์ภาพคู่เจ้าตัวกับณเดชน์แบบว่าเออจิ้นกัน
เนี่ยภาพนี้นะคะหมากบอกว่าก็ยินดีถ้ามันจะมีงานแสดงคู่เข้ามาก็โอเคเลยนะ
แล้วก็ตอบคำด้วยว่าหากว่ามันมีฉากเลิฟซีนแล้วก็
ขออย่างเดียวเลยนะณเดชน์ขอมาเลยว่ากรุณาโกนขนหน้าอกด้วยค่ะ

เขาคงแฮปปี้มีความสุขมากครับ

เลย จินตนาการภาพ love scene กับณเดชน์

แบร์ก็ต้องเป็นพระเอกเราต้องเป็นนายเอก ไม่ดูมือ อืม ไม่เพราะว่ามือมือเราออกมา
ปล่อยให้มันเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์แล้วกันถ้ามันมีอะ อ่า

ก็ลองมีดูสิถ้าเกิดว่าหมากกับณเดชน์เล่นคู่กัน

เดี๋ยวคราวหน้าถ้าเจอฝากถามด้วยนะว่า